คุณผู้ชมใครก็อยากสวยใครก็อยากหล่อใครก็อยากดูดี
พูดถึงตัวแม่ของวงการศัลยกรรม
ยกให้เธอเลยหญิงแย้นนทพรค่ะ
ต้องบอกว่าเธอเนี่ยหน้าไม่ทันได้พักเลยนะ
ขึ้นเขียงอัพใหม่อัพใหม่อัพใหม่ตลอดเลย
คือจำของเก่าแทบไม่ได้แล้วค่ะ
ล่าสุดเพิ่งผ่านการทำศัลยกรรมยกคิ้วยกหางตามา
เนี่ยที่ลงในโซเชียลเธอลงเองตลอดเลย
พักฟื้นแบบต้องบอกว่าแผลเนี่ยเพิ่งจะหายดี
ก็มาอวดโฉมหน้าใหม่ในรายการเรื่องนี้ต้องขยาย

คว้าตัวมาอัปเดตความสวยรอบนี้
รวมไปถึงเสียงวิจารณ์ที่ว่าเธอเนี่ยเสพติดศัลยกรรม
จนกลายเป็นพลาสติกไปหมดแล้วอะ
ก็เรียกว่าเสพติดก็ได้

ทำศัลยกรรมเสร็จปุ๊บมันไม่ได้ตื่นมาปุ๊บสวยปั๊บ

เออดังนั้นทุกคนเนี่ยที่จะทำหน้า
ก็ต้องได้รับข้อมูลด้านนี้ด้วย

มันจะต้องมีภาวะบวมช้ำต่างนานามาก่อน
เออหญิงแย้บอกใครก็อยากสวยทั้งนั้นแหละ

ทุกโส ทุกพศอย่างนี้เหรอ